ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยตามความคืบหน้าความเคลื่อนไหวคดีของคุณแตงโมนิดานะฮะ
เมื่อวานนี้กระติกผู้จัดการส่วนตัวเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
ที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทลำนั้นด้วยกันยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
คุณพ่อก็ไปด้วยทนายความก็ไปด้วย
แล้วก็ไปรับสารภาพว่าให้การเท็จ

ตามข้อกล่าวหาที่ถูกแจ้งเอาไว้
แต่คุณกติกไม่เปิดเผยว่าให้การเท็จเรื่องอะไร
ข่าวก็บอกว่าเรื่องของจำนวนขวดวายอะไรพวกนี้บนเรือหรือเปล่า

ล่าสุดวันนี้ คุณกระติกเนี่ยทาง ตำรวจนะฮะ
พนักงานสอบสวน นำตัวไปเพื่อจะส่งฟ้องนะครับ
ในข้อหาเรื่องให้การเท็จ
แต่ภาพที่เห็นนี่คือทางอายการเนี่ยตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย

ใช่ค่ะส่งสำนวนกลับไปให้ทางตำรวจสอบสวนเพิ่มค่ะ
บอกว่าถ้าเกิดจะส่งฟ้องอะไรมาเนี่ย
ก็เอามาพร้อมกับคดีหลักคดีใหญ่
คือคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเลยก็แล้วกัน
ใช่ค่ะอายการบอกว่าไม่อยากจะให้แยกคดีของคุณกระติกออกมา
เพราะถ้าหากว่ามันมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติม
มันก็ไม่สามารถฟ้องซ้ำได้อีกถ้าส่งฟ้องไปแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะส่งมาฟ้องก่อนเรื่องให้การเท็จเนี่ยแม่
มันเหมือนจะตัดตอนกระติกคนเดียวไปก่อนหรือเปล่า

คือทางทนายความของคุณกติกเขาก็มองอีกแบบนึงอะนะ
ส่วนนี้คือการแถลงของทางอายการนะครับ
คุณประยุทธ์เพชรคุณรองอธิบดีอายการ
แล้วก็รองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
พร้อมด้วยคุณอิทธิพรแก้วทิพย์โคศกอายการสูงสุด
แถลงนะฮะหลังจากพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
ส่งสำนวนกรณีที่นางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือว่ากติก
รับสารภาพในข้อหาแจ้งความเท็จ
อันนี้ข้อหาทางทางคดีนะ
เหมือนกับแจ้งข้อความอันเป็นเท็จอะไรประมาณอย่างนี้

คือตรงนี้พนักงานสอบสวนเนี่ย
เขาส่งสำนวนมาให้อายการส่งฟ้อง
ไปยังสารแขวงนนทบุรี
แต่ทางพนักงานอายการเห็นว่า
แม้คดีนี้พนักงานสอบสวนจะสามารถส่งฟ้องด้วยวาจาได้
เพราะผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
แต่เนื่องจากคดีนี้มีความเกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิต
ของดาราสาวชื่อดังคุณแตงโมนิดา

แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับบุคคลบนเรืออีกสี่คน
ซึ่งมีความยุ่งยากซับซ้อน
แล้วเข้าข่ายคดีเนี่ยมันจะต้องเป็นลักษณะที่มีความเป็นเอกภาพทางคดี
โดยที่สำนักงานอายการยังไม่ทราบรายละเอียดทางคดี
ดังนั้นเพื่อการพิจารณาคดีให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมและสิ้นสงสัย
จึงขอให้คืนตัวผู้ต้องหา
ให้พนักงานสอบสวนไปดำเนินการสอบสวนให้เสร็จสิ้นเสียก่อน
แล้วจึงส่งตัวฟ้องศาลพร้อมกับคดีหลัก
คือคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เพราะหากส่งฟ้องศาลแล้วสอบสวนพบข้อเท็จจริงใหม่เนี่ย
จะไม่สามารถส่งฟ้องซ้ำได้อีก

เมื่อคดีมีความซับซ้อนมีผู้เกี่ยวพันธุ์จำนวนมาก
และอาจมีผู้กระทำความผิดเพิ่มเติม
จึงควรทำการสอบสวนในภาพรวมทั้งหมดให้สิ้นกระแสความก่อน
ก่อนเข้าสู่กระบวนการของอายการ
เพราะการแยกส่วนใดส่วนหนึ่งออกมาเนี่ย
มันส่งผลต่อการพิจารณาคดีในภาพรวมที่อาจจะไม่เป็นธรรม คดีนี้แม้
แต่ถ้าฟ้องแล้วเราพิจารณาในชั้นนี้ว่าถ้าฟ้องไปวันนี้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายต่อความยุติธรรม ตรงนี้ต่างหากที่เราเราห่วงว่า ถ้าเราส่งไปวันนี้
สมมุติว่าจำเลยให้การรับสารภาพ
คำตัดสินของศาลที่เสร็จเด็ดขาดเนี่ย
หากปรากฏข้อเท็จจริงใหม่ มันไม่สามารถจะรื้อร้องฟ้องได้อีก

ส่วนทนายความของกระติกนะครับก็คือทนายวิวัฒน์สมบัติหลายนะครับ
บอกว่าหลังจากพนักงานสอบสวนนำตัวกติกมาขออำนาจศาล

แล้วก็มีคุณพ่ออยู่ด้านหลังด้วยมีทนายความนั่นคุณศิระนะฮะ
คุณพ่อนี่เป็นผู้สื่อข่าวด้วยนะ อ่าเป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ค่ะ แล้ววันนี้คุณพ่อตอบคำถามนักข่าวได้ค่อนข้างดี คนพูดถึงเยอะมากในโลกออนไลน์ ใช่ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวต้องรอฟัง
เอาทางทนายก่อนหลังอายการท่านไม่รับสำนวนค่ะ
บอกไปสอบสวนให้สิ้นกระแสความแล้วส่งมาพร้อมกับคดีหลักเลย
ทนายความของคุณกติกนะครับทนายวัฒน์บอกว่า
พนักงานสอบสวน พาตัวกติกมาฟ้องต่อสารแขวงนนทบุรี
มาถึงก็นัดไปที่สำนักงานอายการ
ทีนี้พออายการนนทบุรีมีความเห็นว่าให้กลับไปทำอย่างที่บอกเนี่ย
ก็ต้องไปผัดฟ้องที่ศาล
ซึ่งมันมีระยะเวลาในการผัดฟ้องเนี่ยอยู่สามคราว
ครั้งละหกวันนะตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ด
ล่าสุดเนี่ยทางศาลท่านก็อนุญาตให้ผัดฟ้องนะฮะ
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวอะไร
เพราะว่าได้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนอยู่แล้ว
แต่ทางทนายความบอกว่าวันนี้ก็เลยได้ยื่นต่อสาร
เพื่อขอความเห็นว่าข้อเท็จจริงของสำนวนคดีในส่วนของกติกเนี่ย
เรื่องให้การเท็จเนี่ยควรแยกทำให้เบ็ดเสร็จไปเลยได้หรือไม่
หรือควรรอให้พร้อมกับคดีแตงโม
เพื่อให้ศาลเนี่ยวินิจฉัยคำร้องซึ่งศาลก็รับไว้พิจารณา
แต่คำวินิจฉัยตรงนี้ยังไม่ออกมานะครับ
ไม่ใช่ไม่เชื่อครับเป็นสิทธิ์ครับเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ตามตามกฎหมายของเรา

คือพูดง่ายก็คือจำเลย
ผู้ต้องหาเนี่ยไม่เห็นพ้องกับ
ทางอัยการที่ควรจะ รอคดีหลักหรือไม่
เพราะว่าเขามองว่าในเมื่อเขารับสารภาพในชั้นสอบสวนแล้ว
เขาก็ต้องการให้คดีเขาเสร็จโดยเร็ว
เหมือนกับยกภูเขาจากหกเพราะว่าเขาเขาก็มองว่าเขา เขาไม่ได้ เห็นการการเสียชีวิตใดๆทั้งสิ้น
เขาก็ยืนยันตรงนั้นมาตลอด มีความกังวลไหมครับถ้าเกิดว่าส่งคดีนี้เนี่ยกลับไปรวมสำนวนกับคดีใหญ่แล้วไปอยู่ในเขตอำนาจศาลจังหวัดนะครับ ไม่กังวลครับเพราะผมที่ผมเรียนนะฮะข้อเท็จจริงมีหนึ่งเดียวครับ
ความจริงคือความจริงครับ คุณพ่อของคุณกติกนะฮะคุณพ่อเกียรติศักดิ์นะครับ วันนี้นักข่าวก็ได้สัมภาษณ์
เมื่อวานก็ไปที่สพเมืองนนทบุรีกับลูกสาวนี่นะฮะ
คือคุณพ่อเนี่ยบอกว่าถ้าลูกสาวผิดถ้าลูกผิดก็ต้องยอมรับ
แต่ถ้าทำถูกก็ต้องบอกว่าถูก

แล้วก็ให้บอกกับพนักงานสอบสวนไปตามความจริง
กรณีที่โดนกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์
คุณพ่อกติกบอกว่าชีวิตคนเรามันก็ต้องแกร่ง
ถ้าสมควรโดนก็ต้องโดน
แล้วคุณพ่อของกระติกนะครับยังบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย ที่ว่าลูกสาวเครียดแค่ไหนเนี่ยนะ
คุณพ่อบอกว่าคุณก็ลองไปเป็นกติกดูสิ
ว่าจะรู้สึกยังไง หากเพื่อนเสียชีวิตขณะที่ไปด้วยกัน
แล้วคุณพ่อของกระติกนะครับยังบอกว่า
ส่วนตัวแล้วเนี่ยตัวพ่อกับแตงโมเองก็สนิทกัน
รู้จักกันมายี่สิบกว่าปี
ตั้งแต่แตงโมเนี่ยยังอยู่คอนโดกับกระติกอยู่เลย
แล้วแตงโมเนี่ยก็เรียกของเรียกตัวพ่อของกติกเนี่ย
ก็คือคุณเกียรติศักดิ์เนี่ยเรียกว่าปู
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าอ้าวแล้วพ่อเนี่ย
เชื่อคำให้การของลูกสาวไหม
คุณพ่อก็เลยย้อนถามผู้สื่อข่าวเลยนะครับ
บอกถ้าเป็นลูกนักข่าวเนี่ย
นักข่าวจะเชื่อคำพูดของลูกตัวเองไหม
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เข้าข้างลูก
แต่ก็ได้ตำหนิลูกไปอยู่เหมือนกัน
ว่าเนี่ยไปทิ้งเพื่อนมาเพื่ออะไร
นะในวันนั้นเนี่ยพอเขาพูดออกมามันก็มีเหตุผล
ทำให้พ่อเชื่อว่ากระติกไม่ได้โกหก
แต่ถ้าสารตัดสินว่ากระติกผิด
ตัวเองในฐานะเป็นพ่อจะพาลูกสาวเนี่ย
ส่งเข้าเรือนจำด้วยตัวเองเลย
พี่เชื่อคำพูดของลูกพี่ไหมล่ะ
จริงไหม เออนั่นแหละไม่ต่างกัน
แต่ถ้าผมบอกถ้าผิดก็คือผิด

ถูกก็คือถูกผมเองก็บอกมึงทิ้งเพื่อนมาเพื่อ
แต่เขามีเหตุผลบอกเราเข้าใจครับ

ผมไม่เคยทิ้งเพื่อนนะครับ

แต่มันมีเหตุผลที่พอพูดไปทุกคนก็คิดว่ากติกโกหก

ผมนี่แหละจะพาคนเข้ามา ส่งเข้าเรือนจำเองถ้าเขาผิดอะ นี่ค่ะ

พอออกมาให้สัมภาษณ์คนก็พูดถึงคำตอบของคุณพ่อเยอะ
พูดกันในโลกออนไลน์เยอะนะคะทีนี้ค่ะ
คุณผู้ชมมองยังไงคะกับการที่ทนายความแยกคดีคุณกระติกออกมา
ไปยื่นอายการเลยอยากจะให้ส่งฟ้องไปเลย
เพราะว่าคุณกระติกรับสารภาพเรื่องของการให้การเท็จ
มีอยู่คนนึงเขามองว่าการที่แยกคดีของคุณกติกออกมาเนี่ยนะ
มันเร่งรีบปิดคดีเกินไปหรือเปล่า
จริงแล้วมันมีหลักฐานอีกตั้งหลายอย่าง
คนเขาพยายามจะยื่นเข้าไปให้ตรวจสอบ
ยังไม่เห็นได้มีการไปดูไปตรวจสอบหลักฐานอื่นเหล่านั้นเลย
จะเร่งรีบปิดคดีในส่วนเฉพาะของคุณกระติกไปทำไม
คนที่พูดแบบนี้ก็คือนายสันทนประยูณรัฐค่ะ
อดีตรองผู้กำกับการตำรวจสันติบาล
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ติดตามคดีของคุณแตงโมอยู่นะคะ
นายสันทนะบอกว่าโอ้โหมันเร่งรีบไป
ทำไมไม่รอหลักฐานของคนอื่นไปประกอบสำนวนด้วยเล่า
รวมถึงหลักฐานในส่วนของตำรวจนครบาลทองหล่อ
ผมไปยื่นเรื่องให้รวบรวม
แล้วก็เตรียมจะส่งให้กับตำรวจชุดคลี่คลายคดี
หลักฐานที่ว่านี้มันคือหมายเลขโทรศัพท์

เป็นหมายเลขที่คนธรรมดามีไม่ได้เลยไอ้เลขแบบนี้
เนี่ยผมยื่นไปเองเนี่ยยังไม่ได้ตรวจสอบเลย
แล้วการที่กระติกรับสารภาพ
ในโรงแรมแต่นายสันทนักบอกว่า

แต่ก็ผมมีหลักฐาน ลองฟังดูค่ะ

เขายืนยันว่าเขาเนี่ยไม่เคยมีการนัดหมายผู้ใหญ่
หรือว่าใครมาเจอที่โรงแรมนะคะพี่ อืมฮึ
เรื่องการนัดหมาย ผมก็ไม่ไป ตอบโต้อะไรกับเขา
เรื่องเขานัดหมายแต่การนัดหมาย

จากคุณสันทนาเนี่ยคุณสันทนาก็ยังยืนยันในมุมที่ว่า

รอคุณแตงโมอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา
คือคุณกติกเมื่อวานนี้ที่ไป รับสารภาพเรื่องให้การเท็จ
นะฮะหรือวันนี้ที่คุยกับพี่หนุ่มกัญชัยนะค่ะบอกว่าแน่นอนว่าหนึ่งคือ
ไม่มีเรื่องการรับงานอะไรทั้งสิ้น ใช่ค่ะ
สองเธอบอกเธอไม่เคยพูดว่าเธอเห็นแตงโมเดินไปปัสสาวะไปฉี่ท้ายเรือ
เพราะนั่นคือสิ่งที่ได้ยินจากคำบอกเล่าของแซน
ใช่ค่ะและประเด็นนี้มันเป็นประเด็นสำคัญทางคดีไงคะ
ว่าตกลงคุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือจริงหรือเปล่า
เธอบอกเธออยู่หัวเรือ ส่วนเรื่องให้การเท็จเรื่องอะไรยังไง
เรื่องขวดวายมีกี่ขวดอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ย
บอกว่าเอาเป็นว่าเธอเธอไม่ขอพูดกันแล้วกัน
ใช่คุณกติกคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยก็ใช้คำว่าอยู่ในสำนวนคดีแล้ว

ท่านผู้ชมฮะ ทางคดีเนี่ยวันนี้เนี่ยตำรวจนะครับ
ช่วงบ่ายเนี่ยนะฮะตำรวจไปที่สำนักงานอายการนนทบุรีนะฮะ
ผลตำรวจโทจิลพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ไปกับพลโนตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
แล้วก็พนักงานสอบสวนคดีของคุณแตงโมด้วย
นำสำนวนคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย
พบพนักงานอายการจังหวัดนนทบุรี
เพื่อไปปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของคดี
ก็คุยกันอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมง

พลตำรวจโทจิรพัฒน์บอกสั้นนะครับ
บอกว่าเดินทางมาขอคำปรึกษาเรื่องคดีของคุณแตงโมกับทางอายการ
ซึ่งทางผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ที่พลตำรวจโทจิรพัฒน์พร้อมกับคณะพนักงานสอบสวนมาพบอายการเนี่ย
เป็นเพราะสาเหตุเนื่องจากเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นี่แหละ
ซึ่งอายการเนี่ยให้เอาสำนวนนี้เนี่ยไปรวมกับสำนวนคดีหลัก
คดีใหญ่ก็คือคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ที่พนักงานสอบสวนจะต้องทำสำนวนส่งฟ้องมาพร้อมกันทั้งห้าคนบนเรือสปีดโบ๊ทเลย
ใครจะข้อหาอะไรยังไงก็ว่ากันไปไม่ต้องมาแยกส่วนของกติกมาก่อนตรงนี้
ทางอายการสูงสุดระบุว่ายังไม่ทราบข้อเท็จจริงทางคดีทั้งหมด
เกรงว่าหากดำเนินการ ส่งฟ้องศาลในส่วนของกติกเรื่องให้การเท็จไปแล้ว
แล้วเกิดมันมีหลักฐานอะไรต่างอย่างอื่นอะไรเพิ่มเติมงอกเงยออกมาเนี่ย
แล้วมันส่งฟ้องซ้ำไม่ได้แล้วมันเสียรูปคดีกระทบกับภาพรวมคดีหลักทั้งหมดไปเลยเนี่ย

นี่นะฮะวันนี้ตำรวจก็เลยไปหาเมื่อช่วงบ่ายเลยไปปรึกษาทางคดี
เกี่ยวกับเรื่องของคดีคุณตังโมในวันนี้นะครับ
ทีนี้ค่ะประเด็นสำคัญในกรณีของคุณกติกเนี่ยนะคะสำหรับข้อหาให้การเท็จนะคะคำถามคือ
ให้การเท็จเรื่องอะไรอะ ประเด็นไหนเหรอ พูดไม่ตรงบอกตำรวจไม่ตรง เออ นั่นน่ะสิ
โกหกตำรวจประเด็นไหนเหรอประเด็นสำคัญที่เราคุยกันอืม
ก็คือประเด็นเรื่องของการไปปัสสาวะท้ายเรือของคุณแตงโมนิดาใช่ไหมคะ ใช่ครับ
คุณกระติกก็พยายามจะย้ำตั้งแต่เมื่อวานเชื่อว่าคุณผู้ชมก็ได้ยินไปแล้วล่ะ
เธอบอกว่าเธอไม่เคยพูดเธอไม่เคยพูดเลยว่าคุณตังโมไปฉี่ท้ายเรือ
เป็นแค่คำบอกเล่าจากแซนเท่านั้น ไม่เคยให้การว่าเห็นแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ
เดี๋ยวไปฟังประโยคตรงนี้ของคุณกระติกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อันนี้พาร์ทนี้ต้องตัดออกไปเลยเพราะว่า ไม่ไม่เห็นไม่เคยพูดตั้งแต่แรกด้วย
เพราะว่าไม่เห็นมีคนบอกมาก็คือตัวตัวแซนเนอะที่อยู่ตรงนั้น
แซนบอกอันนี้เป็น part ของแซนเพราะฉะนั้นติกไปไม่ไม่ก้าวล่วง
เราเราไม่เห็นก็ต้องบอกว่าไม่เห็น เราไม่เคยให้การว่าเห็น
นี่คือเมื่อวานย้อนไปอีกดีไหมคะ
ไปอีกหน่อยว่าก่อนหน้านี้คุณกระติกเคยพูดอะไรไว้บ้าง
เคยให้การอะไรไว้บ้างอันนี้เราย้อนไปตอนที่มีการแถลงข่าวของคุณกระติก
กุมภาพันธ์หลังจากพบศพคุณตังโมได้วันเดียว
วันนั้นคุณกระติกก็ให้การเหมือนเมื่อวานนะคะเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
คือคุณกติกบอกว่า หลังจากเรือออกจากร้านอาหารไปถึงสะพานพระรามแปด
จอดถ่ายรูปประมาณสี่ทุ่มแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือไม่มีใครเห็น
นี่ใช้คำนี้ว่าแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือไม่มีใครเห็น
เพราะบางส่วนถ่ายรูปกันอยู่ที่หัวเรือ แตงโมบอกว่าปวดปัสสาวะ
ก็เลยถามแตงโมไปว่าก็ชวนเข้าห้องน้ำที่ร้านอาหารแล้วไงทำไมไม่ยอมเข้า
แต่ไม่ได้สนใจ ดื่มดำกับบรรยากาศมากกว่า อืม
ก็คือตั้งแต่วันนั้นยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์คุณกระติกก็พูดเหมือนกันว่า
ไม่ได้เห็นคุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือคือไม่ได้บอกว่าตัวเองเห็นอะอ่า
ครับ ซึ่งตอน โมไป ปัสสาวะท้ายเรือเนี่ย เราไม่เห็นไม่รู้
ไม่ฉี่ ได้ยินเสียงอีกทีคือคนนี้เขาตะโกนแล้ว
คือเรือมันไปข้างหน้า น่ะ
เขาก็พูดว่าไม่เห็นนะคะ
คือทีนี้ค่ะก็เลยมันก็สอดคล้องกันแหละเนอะ
ที่แถลงไว้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้
กระติกก็ยืนยันว่าไม่เห็นไม่เห็นคุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ
คือต้องยอมรับว่าเมื่อวานเนี่ยพอมีข่าวว่า
กระติกสารภาพว่าให้การเท็จเนี่ย
แน่นอนว่าทางรูปคดีเนี่ยผู้คนก็คิดกันไปต่างนานา ค่ะ
โดยเฉพาะเอ้าตกลงแล้วเหตุการณ์บนเรือ
หรือว่าคุณแตงโมจะไม่ได้ไปฉี่ท้ายเรือ
ว่าคนนั้นไม่ได้ทำแบบนี้คนนี้ไม่ได้ทำแบบนั้น
แต่สรุปเท่าที่ฟังก็คือ คุณ กติก ให้การเท็จ เนี่ยก็คือในส่วน ที่ว่า เธอเคยบอกบาง เรื่อง คือเรา ไม่รู้ ไม่เห็นอะจริงๆอะตามหลักความจริง คือจริงก็ ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่ถูกไหม แต่เรา พูด
แต่เรื่องอื่นที่ไม่เห็นเธอก็บอกไม่เห็น คุณศิระเมื่อวานบอกนี่
บอกว่าอย่าง นี้ ฮะเอาเป็น รายงาน ข่าวแล้วกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นpart ของแฟนเพราะฉะนั้นติกไป ไม่ ไม่ใช่
ครับ บอกว่าหลังจากที่พนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีแจ้งข้อหา
เกี่ยวกับเรื่องของการ ให้การเท็จหรือว่าแจ้งความเท็จเนี่ย เพราะเกิดจาก การกลับคำให้การของกติกที่ให้ไว้นึกออกไหมคนเรา ต้องมีลูก ให้เห็นจริงๆอะตามหลักความจริงคือจริง ก็ว่าจริงนะ
ก่อนหน้านี้ทีนี้ข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้มาจากแหล่งข่าว
ที่เชื่อถือได้ นะก็คืออย่างนี้ฮะ ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ตอน
ทุ่มครึ่งนะหลังเกิดเหตุหนึ่งวัน คือวันนี้นะฮะวันนั้นกระติกเนี่ยมาให้การกับ
พนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีเป็นครั้งแรก เกี่ยวกับเรื่องที่แตงโมเนี่ยตกเรือ
แล้วก็แซนเนี่ย ให้การกับตำรวจไปในทิศทางและข้อความเดียวกัน ก็คือขณะอยู่บนเรือ
ดื่มวายแดงไปสองขวด ดื่มแชมเปญอีกหนึ่งขวด รวมแล้วก็คือสามขวด ต่อมา
มีนาคมเก้านาฬิกา พนักงานสอบสวนเชิญกระติกมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง แต่คราวนี้
กระติกให้การผิดแปลกไปจากเดิมนะครับโดยยอมรับ
กับตำรวจว่าในการให้การครั้งแรกเนี่ยตัวเธอกับทุกคนบนเรือ ให้การไม่ตรงกับความจริง
เพราะมีบุคคลแนะนำให้นัดแนะ ให้ให้ถ้อยคำตามที่กำหนด ต่อพนักงานสอบสวนจะได้เหมือนเหมือนกัน
ก็คือให้บอกว่าดื่มวายกับแชมเปญไปสามขวดในสถานที่ที่แตกต่างกัน
นี่เขาบอกเขามีคนเนี่ยมานัดแนะเหมือนกับเตรียมกันบอกให้ให้การอย่างนี้นะ
เอาแค่สามขวดนะ โดยขวดที่หนึ่งเนี่ยให้แจ้งกับตำรวจว่าดื่มขณะเดินทางไปร้านอาหาร
ร้านอาหารบ้านตานิดนะฮะ ร้านตานิดน่ะที่ปทุมธานีเนี่ย ดื่มหนึ่งขวดขณะเดินทางไป
ขวดที่สอง ให้บอกกับตำรวจว่าดื่มขณะกำลังรับประทานอาหารที่ร้านตานิดอีกหนึ่งขวด
แล้วก็ขวดที่สาม ให้แจ้งกับตำรวจว่าดื่มขณะเดินทางกลับมาจากสะพานพระรามแปด
อยู่บนเรืออันนี้ดื่มอีกหนึ่งขวด ซึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ทุกคนบนเรือสปีดโบ๊ทห้าคนเนี่ย
ก็ไปให้การตามข้อมูลนี้ทุกคน เพื่อต้องการให้ตำรวจมองว่าคนบนเรือไม่ได้เมามาก
แต่ในความเป็นจริงแล้วกระติกเนี่ยอันนี้แหล่งข่าวของเราบอกนะ
บอกว่ายอมรับทั้งน้ำตาต่อหน้าพนักงานสอบสวนว่า ดื่มกันมากกว่านั้น
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลกันมากกว่านั้นดื่มกันแบบเยอะมาก
แล้วหลังจากที่แตงโมพลัดตกเรือลงไปเนี่ยตกลงไปในน้ำเนี่ย
จ๊อปได้เอาขวดสุราเป็นขวดสุรายี่ห้อหนึ่งนะฮะทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยา
จนเป็นที่มาในการออกหมายจับกระติกในข้อหาให้การเท็จ
ค่ะ อ่าตรงนี้นะฮะ ตำรวจก็พิเคราะห์ข้อมูลที่กติกกลับคำรับสารภาพเกี่ยวกับเรื่องการให้การเท็จตรงนี้เนี่ย
คือตำรวจบอกว่าก็ตรงกับหลักฐานที่ชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ยได้ข้อมูลหลักฐานมา